มีเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะอยู่ภายในห้องเช่านะคะซอยเจ๊หมวย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีห้องเช่านี้จะเป็นเหมือนกับห้องเช่าชั้นเดียว
เขาก็ปลูกติดติดกันมีอยู่ยี่สิบห้อง
ไฟไหม้เนี่ยห้องที่สิบเก้าแล้วคนที่เขาอยู่ข้างข้างห้องอยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ย
เขาบอกว่าก่อนที่จะไฟลุกไหม้เนี่ยนะได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดดังขึ้นแบบตู้ม
สามครั้งครับสามครั้งเลยนะคะแล้วคนที่อยู่ในห้องเช่าเนี้ย
ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้น ภายในห้องพักที่ สิบเก้า นะคะเขาอยู่ คนเดียวใช่
เขามียี่สิบห้องตรงนี้แล้วก็พอเข้าไปตรวจสอบเนี่ย
มีซากทีวีถูกไฟไหม้ มีสัมภาระอื่นอื่นก็ไฟไหม้หมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ
และกลางห้องพบนายนิด ปิ่นสิริอายุห้าสิบสี่ปีถูกไฟคลอกตาย
แล้วไฟก็ลามไปห้องข้างข้างด้วยนะคะนายคันชิตปิ่นมณีอายุสี่สิบห้าปี
เขาอยู่ห้องข้างข้างค่ะเขาบอกว่าตัวผู้ตายตัวในนิดเนี่ย
มาเช่าห้องอยู่ตรงนี้ประมาณเดือนกว่าอยู่คนเดียวมีอาชีพขายเฉาก๊วยนมสดน้ำตาลสดในพื้นที่
ก่อนที่จะระเบิดได้ยินเสียงตูมเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันมีสามตูมเลยอะ
สามครั้งคล้ายเสียงระเบิดแล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนอยู่ภายในห้อง
แล้วไฟมันก็โหไหม้แบบพลึบเลยนะคะคนที่อยู่แถวนั้นที่อยู่ในห้องเช่าด้วยกันเนี่ย
ก็มาช่วยกันตักน้ำเพื่อที่จะดับไฟแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
ปรากฏว่าสุดท้ายคนที่อยู่ในห้องเช่าห้องที่สิบเก้าก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิต
ซึ่งก็คือในนิดนะคะทีนี้ค่ะนายคันชิตที่อยู่ห้องข้างข้างกัน
เขาเล่าให้ฟังว่าเสียงดังคล้ายเสียงระเบิดที่ดังขึ้นสามครั้งเนี่ยนะคะ
ครั้งแรกน่าจะมาจากทีวีเพราะว่าตัวในนิดผู้ตาย
ชอบเปิดทีวีทิ้งไว้ทั้งคืนค่ะ ห่างกันไม่กี่วินาทีได้ยินเสียงตู้มครั้งที่สองนะคะ
คาดว่าเป็นมอเตอร์พัดลมระเบิดเพราะว่าก็เปิดพัดลมทิ้งไว้เช่นเดียวกัน
และเสียงตู้มครั้งที่สาม น่าจะเป็นขวดที่บรรจุน้ำมันแก๊สโซฮอล
ซึ่งอันนี้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วค่ะ
เพราะว่ามันพึบเดียวมันเสียงบุ๊บบุ๊บสามทีเขาได้ยินกันสามทีเขาลุกแบบไฟแบบบึ้มมาเลย ภรรยาของนายคันชิตนางนก
เนี่ยนะคะเขาบอกว่าไฟไหม้เร็วมากนะคะแล้วมันก็แรง
แบบไม่ทันตั้งตัวเธอกับสามีตกใจมากพากันหนีออกจาก
ห้องสามีตั้งสติได้ก็เข้าไปช่วยดับไฟก็วันนี้ก็
ต้องช่วยกันย้ายห้องเก็บข้าวเก็บของอะค่ะไปอยู่ห้อง
อื่นเพราะกลัวว่าผนังที่ติดกับห้องที่ไฟไหม้อะมันจะ
มีปัญหานะคะเพราะว่ามันได้รับความเสียหายเยอะเลย
ไปอยู่ที่เบอร์ห้าแล้ว เพราะว่าอะไร กลัวนะดูแลระเบิดตื้อ
ตำรวจสพลำลูกกาบอกว่าอยู่ระหว่างติดต่อญาติ
ของผู้เสียชีวิตนะคะญาติอยู่ที่จังหวัดชายภูมิให้มา
รับศพแล้วก็รับรถเข็นขายของรถเข็นขายของไม่ถูก
ไฟไหม้นะคะจอดอยู่ข้างหน้าตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
กรณีทีวีแล้วก็กรณีพัดลมอะค่ะเพราะว่าเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนอาจจะไฟฟ้ารัดวงจรแล้วก็ระเบิดขึ้น
จากการตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตเบื้องต้นมีคราบน้ำมันอยู่ตามตัวด้วยนะคะ
แล้วก็ตามผนังห้องก็มีคราบน้ำมันอยู่เต็มเลยคาดว่าเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่ง
ที่เขามีอยู่เก็บเอาไว้ในห้องอะค่ะเดี๋ยวก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่ากลัวต้องระวังใครเปิดทีวีทิ้งไว้อะไรทิ้งไว้ตอนนอนอะ
คือบางทีมันก็ลุกลามต่อเนื่องแล้วก็ดับกันไม่ทัน นะครับใช่ค่ะ